กับพระสงฆ์แล้วเกิดขึ้นในวัดด้วยไม่น่าเชื่อจริงจริงนะคะ
พระยิงพระด้วยกันเอง แล้วคำถามคือพระมีปืน
พระทำไมพกปืน แล้วที่สำคัญคือเหตุที่ยิงกันถึงขั้นบาดเจ็บ
มาจากการที่ฉันพรรษามากกว่า พรรษาน้อยกว่าครับ
ที่นั่งเวลาทำพิธีต่างนานาใครนั่งเหนือใคร
ใครนั่งด้านหลังแถวหลังแถวหน้าแบบนี้ยิงกันนะคะ
แล้วพระที่ก่อเหตุเรียกว่าเป็นหลวงตานะคุณผู้ชม
หลวงตาไปยิงพระอีกรูปหนึ่งอยู่วัดเดียวกันเป็นหลวงลุง
อายุไม่ใช่น้อยน้อยทั้งคู่นะคะโอ้นี่เกิดขึ้นที่วัดราชสามัคคีค่ะ
ไปดูกันที่คนก่อเหตุก่อนที่ขวัญบอกอะค่ะ
ว่าเขาเรียกกันเป็นหลวงตาเพราะอายุตั้งเจ็ดสิบสี่ปีแล้ว
หลวงตาคนนี้คือพระวันดีเพียภูเขียว
ใช้อาวุธปืนลูกโม่กระหน่ำยิงกระหน่ำยิงจริงค่ะ
เพราะว่ายิงจนหมดแม็กซ์เลยอะค่ะนะคะใส่พระวีรพงศ์อาสานาม
อายุก็ห้าสิบเจ็ดปีแล้วหลวงลุงที่เขาเรียกกัน
อยู่วัดเดียวกันแท้นะคะแล้วหลวงตายิงหลวงลุง
หลวงลุงเนี่ยถูกยิงเข้าที่บริเวณสะโพกแล้วก็ขาหนีบ
นำตัวส่งโรงพยาบาลนากลางตอนนี้ล่าสุดคืออาการปลอดภัยแล้วนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนบ่ายของเมื่อวานนี้นี่เองค่ะทีนี้ถามว่า
แล้วหลวงตาหนีไปไหนไหมไม่หนีค่ะหลวงตารอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วเอาอาวุธปืนที่ตัวเองใช้ก่อเหตุนะมอบให้ตำรวจด้วยถามว่าแล้วปืนอะ
ได้แต่ใดมา แกบอกเลยค่ะบอกว่าเป็นปืนของพี่ชายเอง
เก็บรักษาติดตัวไว้มานานกว่า ยี่สิบ ปี ไม่เคยเอามาใช้ทำอะไรเลย
รับสารภาพก่อเหตุเองจริงๆตำรวจก็เลยต้องนำตัวหลวงตาท่านนี้
คือพระวันดีไปลาสิกขาบทค่ะแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปย้อนเล่าเรื่องราวก่อนที่ขวัญเล่าไปตอนต้น
ขวัญพูดเวอร์ไปหรือเปล่าทำไมถึงขั้นแค่ลำดับพรรษา
อนกว่าแก่กว่ายิงกันเลยจริงเหรอเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกแบบนี้ว่าไปสอบสวนมาแล้ว
ขอเรียกว่าเป็นหลวงตาก่อนละกันนะคะจริงถ้าเกิดว่าศึกแล้วเนี่ยลาศิกขาแล้วเนี่ย
เขาก็จะเป็นนายวันดีแล้วย้อนกลับไปพระวันดีนี่แหละคนก่อเหตุ
มักจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับพระวีรพงศ์เนี่ยตลอดเวลาตอนฉันเพล
พระวีรพงศ์เนี่ยลักษณะเหมือนเอาของมาวางเบียดพระวันดีก็คือหลวงตานะที่อายุเยอะกว่า
จากนั้นพระวันดีก็เลยหันไปมองหน้าก็เลยถูกพระวิรพงศ์ต่อกลับมาและหันมาพูดว่า
มองอะไร ตอนนั้นยังไม่เกิดเรื่องนะคะ
เขาบอกว่าพอฉันเพลเสร็จต่างคนต่างแยกย้ายกลับกุฏิกันไปก็นึกว่าไม่มีอะไรแล้ว
พอตอนบ่ายกลับมาค่ะพระวันดีเนี่ยหลวงตาค่ะเห็นพระวีรพงษ์เดินมาใกล้ๆกุฏิ
ก็เลยไปหยิบปืนลูกโม่ขนาดจุดสามสองออกมายิงแล้วรัวไปเลยปังปังปังปังจนหมดแม็ก
เขาบอกห้าถึงหกนัดเลยทีเดียวคือยิงไปคือเอาง่ายๆที่ออกไปอะ
กระสุนเนี่ยโดนแน่เลยคือห้านัดอะแต่อีกนัดนึงเนี่ยมันกระสุนด้านค่ะ
แล้วมีสองนัดที่ทางด้านของพระที่ได้รับบาดเจ็บพระวีรพงศ์เนี่ย
โดนเข้าไปตรงสะโพกแล้วก็ขาหนีบพอยิงเสร็จทางด้านของพระวันดี
ก็เดินกลับไปที่กุฏิไปยืนรอมอบตัวกับตำรวจนั่นแหละค่ะ เพราะว่าพี่ไม่แค่แกก็ก็ไม่อันนี้ แกก็เลยเอา มือแกนั่นอัดที่โตไอ้ภาชนะตัวนี้มาใส่ ขาผมนี่แหละแล้วผมเงยหน้าขึ้น เพราะผมมองหน้าที่นี่ ถ้าผมมองหน้าจะเอาอะไร แกก็ไม่รู้กัน ผมก็ถือ
ค่ะก็เลยไปที่เกิดเหตุไปที่วัดราชสามัคคีค่ะไปสอบถามเรื่องนี้กับทางด้านของเจ้าวาดวัดนะคะ

เรานะไปดูจุดเกิดเหตุจุดเกิดเหตุก็คือเป็นกุฏิของพระวีรพงศ์
พระที่บาดเจ็บนะคะก็ไปถึงก็ยังเห็นเลยนะ
เดี๋ยวลองดูเห็นบอกว่ามีรอยกระสุนอยู่ตามกำแพงหลายแห่งเลยใช่ไหมคะ
ครับ เพราะว่ายิงออกไปหลายนัดเลย เจ้าอาวาสบอกแบบนี้เอา
ปมเหตุนะนะทั้งคู่เคยจำพรรษาที่นี่ด้วยกันนะ
เมื่อหลายปีก่อนถ้าย้อนกลับไปหลังจากนั้นก็มีการแยก
ย้ายกันต่างคนต่างไปอยู่วัดที่อื่นพระวันดีเนี่ย
คนก่อเหตุเนี่ยแหละอายุมากกว่าก่อนหน้านี้เคยศึกนะ
ศึกไปแต่งงานมาก่อนแล้วก็มีครอบครัวแต่หลังจากนั้น
ภรรยาเสียชีวิตก็เลยตัดสินใจกลับมาบวชใหม่
แล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ที่วัดราชสามัคคีที่เกิดเหตุเนี่ย
อยู่มาห้าปีแล้วล่าสุดนะที่กลับมาบวชใหม่
พระวีรพงศ์คนเจ็บที่อายุน้อยกว่าในอายุห้าสิบเจ็ดปี
เพิ่งจะกลับมาบวชก่อนพระวันดีเอาจริงๆพรรษาเนี่ยนะ
ห่างกันประมาณหนึ่งพันศาช่วงแรกเนี่ย
คือทางด้านของพระวิรพงศ์เคยไปจำพรรษาอยู่ที่วัดอื่นมาก่อน
แล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ที่วัดราชสามัคคีแห่งนี้
แน่นอนว่าพระวิรพงศ์เนี่ยจะต้องพรรษาแก่กว่าถูกไหม
ถึงแม้ว่าอายุจะอ่อนกว่า เพราะว่าเขาบวชก่อน
บวชก่อนก็ถือว่าพรรษาก็จะมากกว่าแก่กว่า
ดังนั้นเวลาขึ้นลำดับพิธีกิจสงฆ์เนี่ยก็จะต้องนั่งในลำดับต้นๆ
เขาเรียงลำดับตามพรรษาไม่ได้เรียงลำดับตามอายุนะฮะ

ทีนี้ทางด้านของพระพิรพงศ์เขาก็ต้องมองตัวเองแบบนั้นว่า
เขาว่าพรรษาแก่กว่าบวชมาก่อน
แล้วลักษณะการพรรษาแก่กว่าเอ้ามันไม่ได้นับกันที่อายุ

เวลานั่งในลำดับพิธีก็จะต้องนั่งก่อน
ก็ลักษณะแบบนี้เหมือนเป็นไม้เหมือไม้เมากันมาแบบนี้หลายครั้ง
แล้วชอบมีปัญหาเรื่องของการแย่งชิงที่นั่งในพิธี

ถึงขั้นเคยมาฟ้องท่านเจ้าอาวาสเองก็มี
ก็เลยมีการจัดการเรื่องที่นั่งให้มันถูกต้อง
เคยมีการไปยุติกันมาก่อนแล้วเจ้าอาวาสท่านบอกเลยนะ

อย่าไปยึดติดอะไรกับศักดิ์ศรีตำแหน่งอะไรเลย

สุดท้ายมามีเรื่องแบบนี้จนได้ค่ะ คงไม่ถูกอาจจะ
ไปแล้ว อีกรูปหนึ่งแกก็เพิ่งจะมาหลังหลังปีใหม่มันก็อยู่ปกตินั่งฉันข้าวเวลาเขาฉันข้าวเนี่ยเขาเขาจะนั่งติดกันเล็กๆน้อยๆพูด
คำพูดคำพูดไม่ให้เกียรติกันบ้างไม่เคารพกันบ้าง
ก็บอกว่าว่าคนหนึ่งก็พูดพูดให้หน่อย
คนหนึ่งคนหนึ่งก็พูดอีกคนนึงก็มาร้องเรียน
แต่ก็มีครั้งหนึ่งสองครั้ง
ก็บอกว่าให้อยู่ด้วยกันก็อยู่โดยปกติ
อย่าไป อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลย
ขนาดท่านเจ้าวาดท่านเองท่านก็ยังเตือนเนอะ
ก็เป็นเรื่องที่ท่านไม่ต้องเตือนก็ได้นะคะ

แล้วคุณผู้ชมคะวัดนี้เนี่ยนะเป็นวัดดังด้วยนะคะ
ในหนองบัวลำพูถ้าย้อนกลับไปเอาจริงเนี่ย

คือวัดเนี่ยคือหลังจากตอนนู้นจำได้ไหมคะ

วัดนี้นี่แหละค่ะเป็นการเป็นวัดที่ใช้ประกอบพิธีชาปนกิจ
ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้นน่ะนะคะ
แล้วก็กลายเป็นมาเกิดเหตุการณ์พระยิงกันเองซะอย่างนั้นค่ะ
คือพอบวชเรียนแล้วเนี่ยจริงแล้วไม่ใช่บวชแต่กายต้องบวชใจด้วยนะฮะ

เอาเมื่อกี้คือยิงกันอยู่ในวัดเดียวกัน